พาไปที่จังหวัดชุมพรนะคะ
คือจะบอกว่าชุมพรฝนยังคงตกหนัก
พอฝนตกหนักปุ๊บมันเกิดดินสไลด์ดินสไลด์ไม่พอค่ะ
ก้อนหินก้อนใหญ่กลิ้งมาจากภูเขา
แล้วไปทับบ้านบ้านหลังหนึ่งที่เขามีสี่ชีวิตอยู่ในนั้น

ชีวิตรอดตายหุดหวิดค่ะหนีตายออกมาได้ทั้งหมดเลยนะคะ
นี่ เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะคะ

เดี๋ยวด้านหลังอาจจะมีหินก้อนใหญ่กลิ้งลงมาใส่บ้าน
เดี๋ยวไอ้ที่บอกก้อนหินหมายถึงก้อนนี้เหรอ?
ใช่ค่ะโอ้โหใหญ่ไหมคะ
ถึงสี่พันกิโลกรัมนี่ค่ะ
นู้นหล่นมาจากภูเขาอะค่ะดินสไลด์ก่อนแล้วหินเนี่ยมันร่วงตามมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ เจ็ด ตำบลบางมะพร้าว

คุณหนึ่งรุทัยบัวแสงอายุสามสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านนี่สามีของเธอนะคะ
ในบ้านหลังนี้มีเธอมีสามีแล้วก็ลูกเด็กอยู่เลยอะ
ขวบกับขวบครึ่งอยู่ด้วยกันสี่ชีวิต
คุณหนึ่งฤทัยบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
ได้ยินแล้วแหละเสียงดินเสียงหินบนภูเขามันเลื่อนถลายลงมา
ก็เลยหันไปดูเอ้ามีโครนมาก่อนแล้วมีหินก้อนใหญ่น้ำหนักสักประมาณ สามถึงสี่ ตัน
ไหลลงมาจากภูเขาต่อหน้าต่อตาด้านหลังของบ้าน
ก็เลยรีบคว้ามือลูกชายสองคนนะคะวิ่งพาวิ่งออกมา
แล้วตะโกนบอกให้สามีรีบหนีตายออกมา
หนีได้ทันค่ะหนีได้ทันก่อนที่หินเนี่ยรวมทั้งต้นไม้ดิน
ทับลงไปที่บ่อเลี้ยงกบห้าบ่อด้วยกัน
ส่วนหินก้อนใหญ่เนี่ยกลิ้งลงมามาหยุดที่หลังบ้านพอดิบพอดีเลยนะคะ
มีทรัพย์สินได้รับความเสียหายบางส่วนแต่ไม่มีใครเป็นอันตรายนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ
สำหรับฟ้าฝนที่ภาคใต้ ฝนยังคงตกหนัก ตกหนักเป็นระยะระยะแบบนี้
เวลาฝนตกหนักเนี่ยดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวไงเนี่ย
อุ้มน้ำไม่ไหวแล้วมันก็สไลด์ลงมาแบบนี้อันตรายมากนะคะ